นี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะเพราะว่ามีการเปิดประชุมสภาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
งบประมาณ สามจุดสอง ล้านล้านบาท ล้านสองตัวล้านสองครั้ง
ล้านสองครั้งดับเบิ้ลแบบนี้นะคะเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างเยอะ
ทีนี้ฝ่ายค้านมองว่ามันเยอะไปหรือเปล่าแล้วก็ไปมองในรายละเอียดด้วยว่า
ให้กระทรวงนี้มันเยอะไปหรือเปล่าโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคง
เขาตีความกันแบบนี้นะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีวันนี้ค่ะ
ขึ้นพูดในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีใช้เวลาในการพูดวันนี้นะคะ
สองชั่วโมงด้วยกันโดยเน้นย้ำว่างบประมาณที่มีการตั้งไว้แบบนี้
มันมีความจำเป็นในทุกทุกส่วนนะคะและอยากให้สสทุกคนเข้าไปอ่านในรายละเอียดหน่อย
ว่ามันมีความจำเป็นอย่างไรโครงการอะไรที่จะต้องใช้เงินกี่บาทบ้างเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้พูดถึงเรื่องของการตรวจสอบบอกว่ายืนยันว่าสามารถตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงได้อย่างแน่นอนค่ะ
โดยมีการระบุตอนหนึ่งนะคะถึงการตั้งวงเงินงบประมาณ
ซึ่งฝ่ายค้านมองว่าเกินความจำเป็นเรื่องนี้นายกบอกว่าเกือบสี่แสนล้านบาท
มันเป็นวงเงินที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ของบุคลากรภาครัฐ
ส่วนอีกหนึ่งแสนล้านบาทตรงนี้เป็นเงินสำรองจ่ายที่เอาไว้ใช้
แก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือจำเป็นซึ่งรวมถึงการเยียวยาประชาชนจากภัยพิบัติต่างๆด้วยนะคะ
นายกรัฐมนตรีบอกด้วยว่ารัฐบาลพร้อมจะรับฟังข้อเสนอแนะจากฝ่ายค้าน
มีอะไรสอบถามกันคุยกันดีกว่าจะโยนกันไปโยนกันมาว่ากันไปว่ากันมาแบบนั้น
นายกรัฐมนตรีบอกว่ามันไม่เกิดประโยชน์นะคะซึ่งในช่วงท้ายของการพูดเนี่ย
มีการใช้คำพูดจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าด้วยนะฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
แต่ว่ามีมี โอเคไหมจ๊ะ โอเคนะครับ สวัสดีครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับท่านสมาชิกสภาผู้แทน

ครู่ครับ ขอบคุณครับ พอใจไหม
จ๊ะ ได้ไหมจ๊ะ ได้จ้ะ เออ อ่า ค่ะ
จ้ะก็ต้องได้แหละจ้ะนายกจ๋า
ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะพูดสองชั่วโมงเต็ม

ยกบอกว่าไม่ได้ออกไปแล้วไม่ได้ยินคนพูดถึงนะพูดมาเลย
ผมมีทีวีฟังเดี๋ยวผมรอฟังอยู่ข้างนอกอ่า
คุณผู้ชมทีนี้มาดูกันหน่อยฝากฝั่งฝ่ายค้าน
เขาได้อัตราส่วนเนี่ยคือสิบแปดชั่วโมงนะคะ
สำหรับการอภิปรายงบประมาณครั้งนี้นะคะ
นายสมพงศ์อมรวิวัฒน์สสพักเพื่อไทย
แล้วก็ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านค่ะ
เป็นผู้นำในการอภิปรายในวันนี้คือ
ถล่มเละเลยค่ะสำหรับพรบงบปีหกสาม
ผู้นำฝ่ายค้านบอกว่าไล่รัฐบาลกลับไปร่างมาใหม่
เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่คุณเนี่ยร่างมาพรบงบประมาณรายจ่าย
ซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายสำคัญที่สุดฉบับหนึ่งของประเทศไทย
เพราะถ้าเกิดไม่มีกฎหมายฉบับนี้เราใช้เงินไม่ได้
เขาบอกว่าไอ้เนื้อข้างในมันไม่ตรงตามเป้าหมาย

ก็ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุจริง
คุณใช้วิธีการแจกเงินแจกเงินและแจกเงิน
อันนี้เป็นการแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
และถ้าเกิดว่าวิธีการนี้แก้ได้จริง
ไอ้ห้าปีที่ผ่านมาในรัฐบาลคอสชเนี่ยมันแก้ได้แล้ว

ส่วนช่วงบ่ายเกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อย
ระหว่างการประชุมนะคะเมื่อ

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเว
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยค่ะ
มีการอภิปรายแต่ตอนอภิปรายเนี่ยเปิดมาเนี่ยค่อนข้างแรง
บอกเลยว่าผมจะไม่เข้าเรื่องงบประมาณเท่าไหร่นะ
เพราะผมมองว่ารัฐบาลนี้

พอที่จะมาพูดเรื่องงบประมาณด้วยซ้ำไป
เพราะอะไรเพราะถวายสัตว์ยังไม่ครบเลย
และเอาเรื่องพรบงบประมาณมาให้พิจารณาทำไมมันเสียเวลา

เออผมไม่ได้เปิดด่านด้วยซ้ำนะคะ
บอกแบบนี้นะคะและสิ่งที่พูดนี่แหละ
ทำให้นายสุภาชัยโพสุรองประธานสภา
ซึ่งทำหน้าที่ประธานสภาอยู่ในขณะนั้น
ถวงติ่งขึ้นมาและมีการปะทะคารมกัน
แต่ว่าอย่างไรก็ตามที่สุดสุดท้ายแล้ว
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ได้สิทธิ์อภิปรายต่อจนจบเลยนะคะ

จะไม่พิจารณาร่างกฎหมายที่ผิดกฎหมายแบบนี้
และขอให้รัฐบาลเอากลับไปทำให้ถูกต้องเสียก่อน
ซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกับนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์สสพักเพื่อไทย

คุณผู้ชมเรื่องของการพิจารณางบประมาณรายจ่าย

วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มารืนนี้นะคะสามวันค่ะ